เมื่อวานนี้เห็นภาพที่คนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนน

ผู้ชายคนนึงแค้นอดีตภรรยา
เรื่องตามง้อขอคืนดีไม่ได้เนี่ย
เอาปืนลูกซองไปยิงเขานะฮะ
คือตอนนี้เขาบาดเจ็บแต่พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
ล่าสุดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ

เพราะก่อนเกิดเหตุเมื่อวานเนี่ย

เมื่อวานบุกไปถึงที่ทำงานยิงภรรยาอดีตภรรยาจนเขาบาดเจ็บสาหัส

ที่พื้นที่ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
นายวรศักดิ์อัธวงศาหรือว่าในต้อม

หลังจากยิงอดีตภรรยาแล้วเนี่ยอ้อมมาที่ประตูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ

เดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพนี้เอาไว้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตามคำกล่าวอ้างของเขานะครับ
นายวรศักดิ์เนี่ยถูกจับกลุ่มได้ช่วงสายสายวันนี้นะครับ
พร้อมกับปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็รถคันที่ขับไปก่อเหตุนะฮะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปเจอเขาไม่ได้ขัดขืนอะไรนะครับ
ก็ยอมให้ควบคุมตัวแต่โดยดี
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
เดี๋ยวผมให้ทุกผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็คลิปที่มีคนถ่ายไว้ได้ก่อนดูอันนี้ก่อน
นี่คือตอนที่ยิงไปแล้ว แล้วเขามาเปิดประตูฝั่งคนนั่งคู่คนขับนะฮะ ภรรยา
อดีตภรรยาเขาเนี่ยถูกยิงบาดเจ็บอยู่ในรถแล้วนะฮะ
ก่อนจะเดินกลับไปที่รถตัวเองดูตรงนี้นะฮะเห็นรถสีขาวที่อยู่ประกบคู่นั่นคือรถเขา
ขึ้นไปนั่งบนรถจะขับรถกลับบ้านอยู่แล้วนายวรศักดิ์ผู้ต้องหาขับรถมาประกบข้าง
แล้วลงไปยิงใส่เขาเลย ก่อนจะไปเปิดประตูฝั่งนี้แล้วก็ถึงเดินย้อนกลับไปขึ้นรถตัวเองแล้วขับหนีออกไป
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนนมันจะมีภาพอีกชุดหนึ่งนะฮะ
จะเห็นชัดตอนที่ขับรถเข้ามาแล้วจอดจอดประกบข้างรถของภรรยา
แล้วลงไปถึงนี่คือไปยิงเลยนะฮะนี่เห็นคนวิ่งกันไหมฮะได้ยินเสียงปืนเขาก็วิ่งหนีกันนะครับ
นี่ฮะทุกผู้ชมครับ นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้จับผู้ต้องหาได้แล้ว
พอคุมตัวได้ตำรวจนำตัวไปสอบสวนที่โรงพัก นายวรศักดิ์ สารภาพเบื้องต้นโดยกล่าวอ้างว่าแบบนี้ครับ
นี่ฮะเขาไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะแต่ว่าจากการให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเนี่ย
นายวรศักดิ์บอกว่ามาตามง้อขอคืนดีอดีตภรรยา ที่ถูกยิงบาดเจ็บนะฮะ
ชื่อนางสาวชะนันทิดา แต่อดีตภรรยาไม่ยอมคืนดีด้วย แล้วพยายามหลบหน้าก็เลยบันดาลโทสะ
ก็เลยใช้ปืนในยิงใส่ไป ไม่มีเจตนาจะฆ่าให้ถึงตายแค่ต้องการยิงขู่
โดยยิงปืนออกไปสองนัด หลังจากยิงเสร็จ เขาบอกว่าเขาก็เดินไปเปิดประตูหน้าฝั่งซ้าย
เห็นว่าอดีตภรรยายังไม่เป็นอะไรก็คือยังไม่ตาย ก็เลยขับรถหลบหนีไป ค่ะ
หลังก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเขาเครียดมากก็ไปเก็บตัวอยู่ที่โรงแรมแล้วตำรวจไปคุมตัวได้
คือภาพวันเกิดเหตุเนี่ยจะเห็นรูกระสุนที่ ประตูรถ ของนางสาวชะนันทิดาคนเจ็บเนี่ยเห็นไหมฮะ
คือกระสุนมันเข้าสะโพกเขาเลยนะฮะ คือยิงปึ้งเข้าไปเนี่ยเป็นรูอย่างนี้เลยลูกซองยาว
เหตุการณ์วันเกิดเหตุห้าโมงเย็นยี่สิบเก้าพฤษภาคมตามคำรับสารภาพของนายวรศักดิ์ผู้ต้องหานะครับ
นายวรศักดิ์เนี่ยสิบเจ็ดนาฬิกาขับรถไปที่โชว์รูมที่ทำงานของอดีตภรรยาเธอเป็นแคชเชียร์อยู่
โชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งสาขาศรีทรายมูลที่ ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ
พอเลิกงานเธอก็เดินขึ้นรถที่จอดไว้ริมถนนนายวรศักดิ์ขับรถมานะฮะมาถึงเนี่ย
ประกบปิดรถของอดีตภรรยาไว้เพื่อไม่ให้ออกถนน
แล้วเดินลงจากรถตัวเองไปเคาะกระจกรถของอดีตภรรยาจะขอคุยด้วย
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมเปิดประตู ไม่คุยด้วย
ก็เลยใช้ปืนเนี่ยที่เตรียมมาเนี่ยยิงเข้าไปสองนัด
กระสุนนี่เจาะประตูนะฮะแล้วก็ไปโดนสะโพกด้านขวา
ทำให้เขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแต่ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
คลิปเหตุการณ์ก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับนายวรศักดิ์บอกว่าหลังจากยิงก็เดินอ้อมไป
เปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งเห็นว่าอดีตภรรยาเนี่ย
ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต ก็เลยขับรถหลบหนีไป
พอจับกลุ่มตัวได้ในวันนี้เนี่ยพ่อกับแม่ของคนเจ็บบอกว่าโอ้โหโล่งใจมาก
เพราะก่อนจะถึงเหตุการณ์ตรงภาพตรงนี้ที่ท่านเห็นเนี่ย
น่าจะหึงหวงครับ หึงหวงในเรื่อง ผัวเมียครับ

เป็นฝ่ายชายคิดไปเองปากเสียงกันบ่อยหรือเปล่าครับปกติ
โผงผางนิดหน่อย แต่การงานเขาทำตลอดเขาเป็นคนขยันเหมือน
พ่อกับแม่ของคนเจ็บนะฮะบอกว่าถือว่าก็ขออโหสิกรรมให้กันกันแล้วกัน
ก็ ให้เลิกรากันไปจบกันไปนะครับ
เพราะว่าลูกสาวตอนนี้ก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะฮะแล้วก็นี่ฮะ
ชี้ให้ดูร่องรอยของผนังบ้านในคืนวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
ก่อนจะเกิดเหตุที่ที่ทำงานของลูกสาว
นายวรศักดิ์ผู้ต้องหาเนี่ยมาตอนเกือบเที่ยงคืน

มาถึงถือปืนมาด้วยบอกว่าจะฆ่ายกครัว

เพราะว่าอดีตภรรยาไม่ยอมคืนดีด้วย

พ่อกับแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขายังถามอดีตลูกเขยบอก
ฆ่ายกครัวแล้วลูกคุณจะอยู่กับใครอะ

แล้วลูกจะอยู่กับใคร นายวรศักดิ์ไม่สนใจก็ยิงใส่ผนังบ้านตรงที่
เป็นประตูห้องนอนของอดีตภรรยาแต่ไม่โดนใคร

แต่มันทะลุเข้ามาเห็นไหมฮะ โซฟงโซฟาเนี่ยครับ
ตอนนั้นเนี่ยรีบไปเรียกลูกสาวในห้องนอนนะ
ลูกกินยานอนหลับอยู่หลับแบบโอ้โหต้องปลุกตั้งนานเนี่ย
โชคดีกระสุนไม่โดนเข้าไปโดนผนังบ้านโดนโฟงโฟฟ้า

ที่หาอดีตภรรยาไม่เจอแต่อาละวาดยิงเขาทั้งบ้านของอดีตภรรยาบ้านของเพื่อนบ้านโดนไปหมดนะครับนายวรศักดิ์ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ ข้อหาเรื่องของอาวุธปืนด้วยนะฮะเรื่องของการยิงปืนด้วย คือข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยอันนี้เป็นการแจ้งข้อหาเพิ่มในวันที่ไปยิงอดีตภรรยา
จนบาดเจ็บสาหัส วันที่ไปยิงที่บ้านเขาเนี่ยเขาไปแจ้งความกันไว้ก่อนแล้วก็โดนแจ้งเรื่องบุกรุกข่มขู่ มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองยิงปืนแล้วอีก โดนซ้ำเพิ่มไปอีก นี่โชคดีที่เขาไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะฮะ อืม โอ้โห นะคะแล้วคุณไปง้อเขาคุณเอาปืนไปยิงบ้านเขาไปข่มขู่เขาไปยิงเขาที่รถแล้วคุณคิดว่าเขาจะกลับมาคืนดีด้วยเหรอคะ กลายเป็นว่าคุณถูกดำเนินคดีตั้งกี่ข้อหาแล้วน่ะ ใช่ โอ้โห นี่ฮะสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ดี